คุณผู้ชมคะมาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นหน้าจวนผู้ว่ากาลสิน
มีแก๊งยาบ้าเขาขับรถปาดหน้า
แล้วก็มาฉุดผู้หญิงไปเรียกค่าไถ่สามแสนกว่าบาท
ตำรวจเนี่ยตามจับแก๊งนี้ได้แล้ว สาม คนนะ
แต่ยังเหลืออีกสองคนแล้วคุณดูเหตุการณ์นี้สิ

คือเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกลางเมืองเลยนะคะ ช่วงสี่ทุ่มของเมื่อวันอังคารที่ผ่าน
มา จุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือถนนพิรมหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ฮะพยายามที่จะให้คนในรถออกมาให้ได้เลยนะฮะ ใช่ค่ะคือในในคลิปที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นรถเก๋งเชฟโรเลตสีเทา

แล้วผู้ชายสองคนที่สวมเสื้อสีแดงเนี่ย

หลังจากนั้นกระบะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอีซูซุขับตามมา
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงลงมากระชากผมผู้หญิง
ขึ้นรถแล้วก็ขับกระบะหนีไป

คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะตำรวจสพเมืองกาลสิน

คือนายมานศักดิ์อุดมพันธ์นายสุรศักดิ์จันเพ็ง
อีกคนนึงคือนายธนารัฐภูโชคชัย
ของกลางที่พบคือยาบ้า
ทั้งหมดจับกลุ่มได้สามคน
แต่ยังเหลืออีกสองคนนะที่เขาร่วมกันก่อเหตุนี้
โดยนายเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบหก ปี
ก็นางสาวเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบหก ปีผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ก็พอได้รับความเสียหายแบบนี้แล้วเนี่ย
คือเธอถูกกระชากผมรุมทำร้าย
นำตัวเธอไปกักขังไว้เพื่อเรียกค่าไถ่สามแสนห้าหมื่นบาท
แล้วจากการสอบปากคำผู้ต้องหาสามคนก็รับสารภาพ
ว่าสามคนคือคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
ยังมีเพื่อนอีกสองคนที่กำลังหลบหนี
สาเหตุที่ทำคือต้องการทวงเงินนางสาวเอ สามแสนห้าหมื่น บาท
เพราะว่านางสาวเอติดค้างค่ายาบ้า
แล้วที่ผ่านมาพยายามทวงหลายครั้งแล้วไงคุณ
บ่ายเบียงตลอดก็เลยเขาบอกนะ
อันนี้ว่าต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดดูสิ

ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
ยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
รวมถึงข้อหากักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็เร่งขยายผลติดตามคนร้ายอีกสองคน

แล้วก็ต้องสืบต่อว่านางสาวเอ

แล้วก็เครือข่ายยาเสพติดอะไรอย่างไร